ที่ดารามีมในไทยกันบ้างดีกว่า

ก็คือมีแบบว่าภาพตลกนะคะ

แล้วก็เป็นภาพนิ่งที่เขาแชร์กันเยอะนะจ๊ะ

ค่ะ ความโบ๊ะบะเวลาให้สัมภาษณ์พี่แจ๊คก็เคยเจอนี่

เออนะคะน่ารักทีเดียวคุณผู้ชมค่ะไปดูแล้วกันนะคะ

จำไม่ได้นะคะว่าชุดไหนเดี๋ยวย้อนความกันก่อนละกันชุดนี้คุณผู้ชม ชุดเนี้ยจะบอกว่าเป็นไวรัลมากเขาไม่ได้ใส่แบบนี้ด้วย
แต่ชีใส่แบบนี้ คือมันเป็นแบรนด์ดัง ด้วยความที่มันเป็นน้ำตกอะ waterfall แล้วความเป็นแอรินด้วยไง ดู
เขาเมาให้ฟังนะคะว่ากด แอร์ เอฟ ไปใน ไอ จี ค่ะในแบบนี้เออมันก็สวยดีนะ
ตอนใส่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรกระทั่งไปถึงงานเพื่อนทัก ค่ะ
ตอนแรกก็มีแค่สายตาไปมาอุ้ยเพื่อนเข้ามาทักเลยนะคะ
เอองานนี้ฮากระจายกลายเป็นชุดที่ได้กระแสไวรัลไปทั่ววงการบันเทิงเลยคุณผู้ชมค่ะ
เอาไปฟังเสียงกันหน่อยรู้สึกไงอะดังชั่วข้ามคืนเลย
ทุกคนคะขอพูดตรงนี้นิดนึงนะคะมันหันข้างไม่ได้
ตะเข็บมันอยู่ข้างหน้าเหมือนตะเข็บเป็นแบบอย่างนี้ มันหันไม่ได้
พี่แป้งคือชีมาที่บ้านแล้ว ชีชีคืออันอันที่เป็นน้ำตกด้านข้างที่ที่เหมือนเหมือนถูกต้อง แต่หันหลังก็คือ แป้งใส่เราเป็นอีกอย่าง
ความผิดพลาดคือเอาชุดมาชุดเดียวแล้วก็ไม่แกะดูก่อน คือเป็นพวกที่แบบซื้อมาเราไม่ลองแล้วก็ใส่ไปเลยอะไรเงี้ย
ฉันว่ามีประเภทนี้หลายคนซื้อมาแล้วไม่ลอง อุทาหรณ์นะคะบางทีลายผ้าไม่เหมือนกัน ใช่เราก็คนนึงแหละ
มันไม่มีเปลี่ยนอะคือมันแบบว่าต้องใส่แล้วอะ
อันนั้นตำนานอันเก่านะคะ มีมีมอันใหม่แล้วเหมือนกัน
การสัมภาษณ์เมื่อวานนี้แอรินเนี่ยก็ถูกถามถึง plan การมี baby

ธรรมชาติก็แล้วการแพทย์ก็แล้วน้องก็ยังไม่มา
แม้จะท้อนิดหน่อยแต่ก็ยังไม่ถอดใจนะคะ

แต่ที่ฮากระจายกลางวงสัมภาษณ์ก็คือ
ในขั้นตอนการผลิตลูกเนี่ย

เล่ามาหน่อยสิจ๊ะแอลินว่ามันยังไงคะ
แล้วก็คือถ้าเอามาใส่เนี่ยติดไม่ติดก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึง
ไปสั่งเครื่องไอ้วัดไข่ตกมาจากอเมริกา
มานั่งดูมีแอปทุกอย่างเลยค่ะ

ทำสแตนไว้เออ

เธอก็เลยเป็นคนแบบว่าเล่าไปหมดเลย

เราก็ไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนั้น

แต่ว่าแอรินเขาก็พยายามใช้วิธีทางธรรมชาติ
กินยงกินยาตามเขาเรียกว่าอะไรแพทย์แผนจีนก็มี

อันนี้แล้วแต่คนอวยพรนะอยากให้มีลูก

แล้วก็กลายเป็นมีมตามคุณแม่ไปเลย